มาเที่ยวค่ะเที่ยวป่ามาดูกระทิงคุณผู้ชมแต่ต้องบอกอย่างนี้ มาช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องฝนหน่อยนะคะโดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์โอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่มีเยอะเลยล่ะค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภัยพายุโซนร้อนโนอึลนะคะที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายนก็จะส่ง
เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ใกล้ประเทศไทยหรือว่าขึ้นฝั่งเรื่อยๆแต่ขณะที่เช้านี้นะคะดูจากเรดาร์

เพราะว่าก็ตกมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วนะคะ
จะตกอีกทีก็จะเป็นช่วงบ่ายช่วงค่ำนะคะ
มาดูแผนที่อากาศเพื่อความชัดเจนมากขึ้น

ด้านบนของประเทศไทยแถบแถบอีสานตอนบนนี้นะคะจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมความร้อนปกคลุมอยู่ขณะที่บริเวณดังกล่าวก็มีร่องฝนพาดผ่านเพื่อที่จะนำกำลัง
ทั้งความชื้นทั้งลมนะคะไปทำให้พายุลูกนี้เนี่ยมีกำลังมากขึ้นก่อตัวให้อ้วนขึ้นให้มีกำลังมากขึ้น
เพราะฉะนั้นทิศทางของพายุลูกนี้นะคะ
จากบริเวณทะเลจีนใต้หรือแถวฟิลิปปินส์เนี่ยค่ะ
วันที่สิบเก้าก็จะเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยคือจุดบริเวณนี้นะคะ
ส่วนวันที่สิบแปดนะคะส่วนที่สิบแปดก็จะขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้ว
แล้วก็เห็นไหมคะว่ามีผลกระทบต่อภาคอีสานด้วย
รับมือกันได้เลยค่ะภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยจะได้รับฝนตกหนักเลยนะคะ
ส่วนขณะที่วันนี้นะคะยังคงมีฝนตกภาคใต้
เนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูเนี่ยนะคะก็พัดมาอยู่อย่างต่อเนื่อง
เช้าเช้านี้บางพื้นที่จะมีฝนตกแต่ว่าถ้าเป็นเที่ยงบ่ายไปแล้วภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็จะเริ่มมีฝนตกเช่นเดียวกันจะตกมากหน่อยชัดเจนก็ช่วงประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่โมงเป็นต้นไปนะคะ
คาดการณ์สภาพอากาศประจำวันที่สิบหกกันยายนภาคเหนือภาคอีสานวันนี้ฝนตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
เป็นฝนตกเบานะคะฝนตกสะสมปล่อยไปเรื่อย
ส่วนภาคกลางก็เช่นกันนะคะเน้นหนักหน่อยแถบตอนกลางของประเทศ
ส่วนภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดมีฝนตกนะคะแล้วก็มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้คลื่นสูงมากหน่อย หนึ่งถึงสอง เมตรแถบสุราษฎร์ธานีลงไปถึงสงขลา
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงมากกว่าเพราะว่าความชื้นนะคะที่พัดไปหาพายุ
ก็ส่งผลทำให้คลื่นนั้นก่อตัวเพิ่มมากขึ้นด้วย
ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมรับฝนกันช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่เป็นต้นไปนะคะ
สำหรับใครจะเดินทางระมัดระวังกันด้วยแต่ว่าใครจะไปท่องเที่ยวป่าช่วงนี้ก็เพิ่มความระมัดระวังกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานหรือว่ายุงลายนะคะที่จะทำให้เกิดโรคภัยได้ค่ะ
ส่วนดิฉันมาเที่ยวป่าวันนี้มาดูกระทิงคุณผู้ชมค่ะก็ต้องเจอกระทิงใช่ไหมคะ
นี่ยังไม่เห็นก็คงต้องล่อมันออกมาหน่อยละกันดิฉันจะใช้ทักษะนะคะในการล่อกระทิงให้มันออกมาคุณผู้ชมจะได้ชมกันเอามาเลยมาเลย